พ่อนี่ลูกเฮ้ยจะมาได้

ได้ไหมลูก พอไหมลูก อันนี้พ่อไอ้ลูกจำพ่อได้ไหมครับ

เซอร์ไพรส์ทั้งคุณแม่แล้วก็เซอร์ไพรส์ทั้งน้องขนมปังด้วยใช่ไหมคะ?

คือต้องไม่เห็นหน้าพ่อค่ะ จะเข้ามาได้ก็ตอนตอนที่น้องหลับแล้วอะค่ะ

เห็นหน้าพ่อก็คือร้องก็ลงมาที่แม่

ใช่ แต่พอสักพักหนึ่งเล่นไปเล่นมาก็เหมือนกับ

ก็เอาก็ก็เล่นด้วยก็เหมือนเดิมค่ะ
ใจเหมือนกันครับแรกๆไม่
ไม่คิดว่าตัดผมนิดเดียวลูกจะจำไม่ได้
ไม่ไม่ได้บอกค่ะเพราะไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ปกติพ่อก็ไปตัดอยู่แล้วปกติเลย
แต่ว่าหนูว่าน่าจะเป็นเพราะว่าวัยของน้องมากกว่า
ที่เริ่มจำได้ที่เริ่มรู้ว่าคนแปลกหน้าคือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
มากกว่า น้องเริ่มพูดแล้วครับ

ก็จะแบบว่าอยู่ในวัยถือว่าซนเลยอะค่ะ
ช่วงนี้จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนักสำรวจนิดนึงอะค่ะ ใจแล้วก็ตกใจด้วยครับไม่คิดว่าคลิปจะ ติดไวรัลครับ ก็
ปีเจ็ดเดือนหรือวัยสองขวบอย่างเงี้ยค่ะเผื่อแบบว่าไปตัดผมโกนหนวด
โกนเคราอย่างเงี้ยค่ะ ลูกอาจจะจำไม่ได้ก็เป็นเป็นอุทาหรณ์แล้วกันค่ะ
ถ้าถามว่าดีใจไหมก็ดีใจที่แบบว่าคลิปติดกันอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ได้ดูแบบคลิปตลกครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

น้องนี่พ่อไอ้ลูกโอ้มาจำไม่ได้ลูก เรียกว่าคนไหน เฮ้ยพ่อนี่ลูกเฮ้ยจำไม่ได้
จำพ่อไม่ได้แล้วน้อง จำพ่อได้ไหมลูก พ่อให้ลูก นั่นนี่พ่อให้ลูกจำพ่อได้ไหมครับ

นี่พ่อเห็นไหม